สีนะคะ ออกงานเมื่อวานค่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปมันเป็นดราม่าเกี่ยวกับรายการนั่นแหละค่ะ เพื่อนใหม่ที่เขาออกไปเอ่อพูดคุยกัน ใช่ นะคะ มอยกันเรื่องที่เคยเจอ มา
วานนี้เป็นงานเปิดตัวค่ายเพลงของคุณสามีคุณป๊อกเนี่ยค่ะคนศิลปินต่างมาเปิดตัวคึกคักเลยล่ะค่ะ
แถมยังมีเพื่อนซีคนดังมาร่วมงานเพียบเลย
คิมเบอรี่มาริโอมิ้นท์ชาลิดามาร่วมแสดงความยินดีค่ะ
หลังจบงานค่ะสาวมากกี้ก็เปิดใจเคลียร์เกี่ยวกับเป็นดราม่าแบบรวดเดียวจบค่ะ
ซึ่งตัวเธอเองนะคะย้ำชัดว่าเจตนาของการพูดคุยในรายการก็คือเล่าประสบการณ์
ไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงหรือว่าทำลายชื่อเสียงใคร
พร้อมกับชี้แจงนะคะแล้วก็พูดถึงข้อความที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้
เบลล่ารานีนะคะว่าจริงแล้วไม่เคยมีเรื่องหรือทะเลาะกับเบลล่าเลย

คือต้องบอกว่าหลายคนก็บอกว่า

คือขอโทษเบลล่าแล้วก็แฟนคลับเบลล่าด้วย
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจแบบนี้

คนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้ว
รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่แฮปปี้นะ
ที่จะต้องขอโทษกับคอนเทนต์ที่เราอาจจะเราอาจจะคิดน้อยเกินไป
หรืออาจจะแบบไม่ได้ดูให้แบบถี่ถ้วนไม่ได้สกรีนกันอย่างดีมากพออะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ส่วนในเรื่องของกี้อะกี้ก็เหมือนที่กี้ลงไอจี
อะเนาะเหมือนที่กี้ลงไอจีขอแบบพูดตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่า

เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือก็คือไม่ใช่อะใช่บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทันแต่ว่ามันไม่ใช่จริงแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราก็แบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันนะว่า คือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้วเราก็ขอโทษที่อาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
รอฟังได้เลยนะคะงานเดียวกันค่ะเจอคนสวยคนหนึ่งออร่าจับเลย

ของขวัญที่ให้ก็คือเข็มขัดสองเส้น
เมื่อถามถึงความรู้สึกที่ต้องอยากเก็บความลับเก็บงำเรื่องชุดเจ้าสาวเนี่ย
คือไม่ให้หนุ่มหมากได้เห็นจนกว่าจะถึงวันแต่งเนี่ย
สาวคิมบอกว่าพี่หนูอึดอัดมากจริงนะคะ
แต่แอบเอาสีของชุดให้บางส่วนให้เจ้าบ่าวดูเหมือนกัน
เจ้าบ่าวเขาก็แอบมีน้ำตาซึมเหมือนกันนะ

แต่ที่ต้องเก็บเป็นความลับแบบสุดยอดยิ่งกว่าชุดเจ้าสาว
ก็คือสถานที่แต่งงานที่ต่างประเทศ
คิมและหมากนะคะช่วยกันรูดซิบปากไม่บอกใครเลย
เพราะตั้งใจว่าอยากจะเป็นคนไทยคู่แรกที่ไปจัดงานแต่งที่นั่น
ขออุบไว้ก่อนนะคะเพราะว่ากลัวจะมีคนแบบใจตรงกันแล้วก็ชิงไปจัดก่อน

คือคิมก็ส่งรูปที่แบบจับชุดจับแค่ชุดค่ะ
แล้วก็ยิ้มแบบยิ้มหน้าบานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกโอ้เห็นแค่นี้ก็น้ำตาคลอแล้ว เราก็คือให้ดูแค่ผ้า แล้วก็สี
ผ้าเพราะว่าเขาจะได้เอาไปเทียบกับสีชุดเขาอะไรอย่างเงี้ยกลัวหลุดเรื่องเรื่องสถานที่ ใช่เพราะว่า ที่เมืองนอกใช่ค่ะคือเราเราอยากจะแบบบอกเองแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง

คนแต่งก่อนเรา เป็นนักแสดงคนไทยไม่มีค่ะ เป็นคนไทยคนแรกของโลก นี่ ใช่

เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ

ยวเลยรอดูภาพรอแบบทำข่าว

ต็ม ค่ะ ต้องพิเศษสุดๆแน่ๆเลยนะคะ ใดๆคืออวย